คุณผู้ชมคะเราก็ตามเรื่องนี้กันมาหลายวันนะคะ
น้องแบงค์ฝีพายที่พลัดจมน้ำแล้วก็ยังไม่พบร่างอะค่ะ
คือคนในครอบครัวก็พยายามที่จะตามหาเจ้าหน้าที่ก็ช่วยค้นหาร่าง
แต่ทางครอบครัวก็ทำทุกอย่างนะพี่อุ๋ย
เรื่องของความเชื่อเรื่องของอะไรก็ด้วยไปหาร่างทรง
เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปของร่างทรงนะคะ
ที่คือทางครอบครัวไปถามว่าร่างของน้องแบงค์อยู่ที่ไหนตรงไหนยังไง
แล้วเหมือนกับร่างทรงบอกแล้วมันตรงจริง
บอกว่าอยู่ตรงไหนแล้วพอไปเจอร่างคือตรงเหมือนที่ร่างทรงบอกด้วย
นี่คือร่างทรงบ้านปากห้วยตำบลวังทงอำเภอเมืองแพร่ค่ะ
เข้าทรงแล้วก็ร้องไห้กอดนางกุศลเต็มใจอายุห้าสิบเก้าปี
แม่ของน้องแบงค์ฝีพายที่พลัดจมน้ำสูญหายตอนที่กำลังซ้อมพายเรือค่ะ
ร่างทรงบอกว่าหนาวอยากจะขึ้นจากน้ำ

ว่าร่างของน้องแบงค์อยู่ตรงไหนร่างทรงตอบว่าอยู่ไม่ไกลจากเพื่อนที่พบศพก่อนหน้านี้ที่ชื่อว่าในตาม
คุณผู้ชมคะและร่างของน้องแบงค์ตอนที่ไปเจอค่ะก็ตรงกับที่ร่างทรงบอกจริง
ไปอยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่พบร่างของในตามเพื่อนอีกคนนึงอะค่ะจุดตรงนี้ค่ะ
คือ สิบเอ็ดโมงครึ่งวันนี้นะคะ ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
ได้รับแจ้งว่าเจอร่างของน้องแบงค์แล้วนายพานุพงศ์สุริโยอายุยี่สิบเจ็ดปี
บริเวณตรงข้างโรงสูบน้ำหรือวังตาเนียนหมู่ห้าตำบลเวียงทอง
ห่างจากจุดที่พบศพในตามหรือนายชยาการแสงโชคอายุสามสิบเอ็ดปียี่สิบห้าเมตรเองอะค่ะ
มันก็แปลกดีนะคะตรงกับที่ร่างทรงบอกกับครอบครัวของน้องแบงค์เลย
สภาพศพคือนอนคว่ำหน้าใส่เสื้อสีน้ำเงินใส่กางเกงขาสั้นร่างถูกกอไผ่รั้งเอาไว้
ตัวคุณพ่อค่ะนายสุชาติอายุหกสิบเอ็ดปี ก็เปิดใบกล้วยที่ปิดศพออกนะคะ
แล้วก็มาดูว่านี่คือร่างของลูกชายหรือเปล่า ก็ใช่ลูกชายจริงๆ
ก็แจ้งให้ทางกำนันทางในอำเภอให้มาช่วยดูประสานตำรวจประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลสูงเม่น
เพื่อนำร่างของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรพลิกศพต่อไปค่ะ
วันนั้นไปซ้อมเรือยาวกันสิบเอ็ดคน แล้วน้ำมันแรงมากก็ไปชนต่อหม้อสะพานก็ ใช่ค่ะ
เรือพลิกคว่ำก็ จมน้ำมันสิบเอ็ดคนเลย แต่หายไปสองนะฮะเจอน้องแบงค์แล้วนะครับ ค่ะ